มาดูความคืบหน้าคดีนะคะเมื่อสิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ที่มีพลเมืองดีไปแจ้งตำรวจสพเมืองปฐุมธานี
ว่าไปเจอศพผู้หญิงลอยน้ำมาอยู่ที่คูน้ำ
คือศีรษะจมอยู่แล้วก็ขาเกยอยู่ที่ริมตลิ่ง
สภาพคือถูกห่อด้วยเหมือนผ้าห่มเป็นลายการ์ตูนสีแดง
แล้วก็สภาพศพเนี่ยเปลือยเปล่าข้างพบถุงพลาสติก
มีชุดชั้นในมีของมีอะไรอยู่แล้วพลเมืองดีบอกว่า
เห็นมีรถกระบะคันหนึ่งขับถอยเข้าถอยออกตรงจุดนี้
ตำรวจก็เลยไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจากรถกระบะนี้
จนสุดท้ายก็พบตัวผู้ก่อเหตุแล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติควบคุมตัว
ผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะนายพีรพัฒน์คำลุนหรือโจอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ผู้ต้องหาในคดีฆ่านางสาวมะลิวัลอ่อนหนูอายุ ยี่สิบสี่ ปี
แล้วก็เอาศพเนี่ยห่อด้วยผ้าโยนทิ้งน้ำที่บ่อน้ำริมถนนสายสามสี่ห้าบางคูวัดปทุมธานี
ก็นำตัวนายพีรพัฒน์คนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจับได้เมื่อวานที่ห้องที่อำเภอเมืองปทุมธานีละค่ะ
แล้วก็เจอรถคันที่ใช้ก่อเหตุด้วยเพราะว่าตำรวจเขาตามจากรถคันนี้นะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนก็ติดตามคนร้ายเพราะว่าไปเจอศพนะคะแล้วหลักฐานสำคัญคือรถที่ใช้ในการก่อเหตุไปดูกล้องวงจรปิดในหลายพื้นที่
แล้วก็เห็นว่ามันสอดคล้องกันจนรู้ตัวว่านายพีรพัฒน์คนนี้เป็นคนก่อเหตุ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าหลังชุดสืบสวนรู้ว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวมะลิวัลย์ อยู่ในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปี
ก็เลยติดต่อญาติติดต่อกลุ่มเพื่อนสนิทให้มาให้ข้อมูลก็รู้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
นางสาวมะลิวัลผู้เสียชีวิตเขาไปเที่ยวกลางคืนกับเพื่อนสามคน แล้วก็มีผู้ชายคนนึงมาคุยด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดล่ะค่ะก็เลยรู้ตัวคนก่อเหตุนะคะ
จากการสอบปากคำนายพีรพัฒน์เขาก็รับสารภาพว่ากระทำความผิดจริงไม่ได้รู้จักกับนางสาวมะลิวัลย์ผู้เสียชีวิตมาก่อนเลยด้วยนะคะ
คือไปเจอในสถานบันเทิงชวนกันไปห้องพัก
แต่พอไปถึงห้องพักตัวนายพิรพัฒน์เองเนี่ย
ดื่มสุราเมาเมาแล้วขัดแย้งกัน
ก็เลยลงมือก่อเหตุทำร้าย
ใช้ผ้ารัดคอจนเสียชีวิตค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยกลัวความผิด

เพราะกลัวว่าเลือดจะหยดลงพื้นห้อง

ริมถนนอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากนั้นก็หลบหนีไป ครับ
การทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ก็เป็นริมถนนสาย

เอารถกระบะนำศพมาทิ้ง

ชาวบ้านคนที่รู้ข่าว
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาก็ไปรอดูการทำแผน
ก็ตะโกนสาบแช่งค่ะ
แล้วก็บอกว่าอยากจะให้คนก่อเหตุ
รับโทษถึงขั้นประหารชีวิต
พอทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้ว
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่ม
ที่สพเมืองปฐุมธานีแล้วก็แจ้งความดำเนินคดี
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และเคลื่อนย้ายศพเพื่ออำพรางคดีค่ะ

จะไม่มีร่องรอยหลักฐานอะไรเลยนะ

คือสภาพมันโหดเยี่ยมโหดร้ายมาก
อยากให้เอาแบบสุดถึงประหารชีวิตไปเลย

แล้วที่เกิดเหตุเนี่ยเขามีร้านไก่ย่างอยู่
คนที่ไปเจอนี่แบบตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่นะ
โดยเฉพาะเจ้าของร้านไก่ย่างแถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปเจอกับสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของร้านไก่ย่าง
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์วันที่เจอศพด้วยนะครับ
นายสมบูรณ์อ่องรบที่เป็นสามีบอกว่าวันเกิดเหตุที่เจอศพ
เขากับภรรยามาตั้งร้านขายไก่ย่างตามปกติตอนประมาณหกโมงเช้า
สักช่วงสายประมาณแปดโมงก็มีกลุ่มคนหาปลาสิบกว่าคน
เข้ามาหาปลาแถวนี้เพราะว่าเป็นบ่อน้ำนะฮะ
บ่อน้ำริมถนนแถวบางครูวัดจังหวัดปฐุมธานี
ทีแรกยังไม่มีใครเห็นนะจนกระทั่งนายโชคชัยศรีจันทร์
ซึ่งกำลังเดินทางมาหาปลาอีกคนนึงมาเจอศพเข้าโดยบังเอิญ
ก็เลยโทรไปบอกตำรวจให้มาตรวจสอบ
ตอนที่เข้าไปดูศพเห็นว่าเป็นผ้าห่อสีแดงคล้ายผ้าห่ม
หรือว่าผ้าปูที่นอนคลุมร่างผู้ตายเอาไว้นะครับ
ลักษณะคว่ำหน้า แต่ว่า เห็นมีผมยาวสีดำลอดผ้าออกมา
ทางเจ้าของร้านไก่ย่างบอกว่าเห็นแล้วคิดเลยว่าต้องเป็นผู้หญิงแน่เลย
อยู่ห่างจากร้านไม่ถึงสิบเก้า
จุดที่พบศพเป็นทางเข้าไปยังแอ่งน้ำอยู่ติดถนน
แต่ตลอดทั้งเช้านะเขากับภรรยาเนี่ยไม่ได้กลิ่นศพเลยนะคุณเขียนมาสอน อ่า อืม

ก็ยังคงขายไก่ย่างอยู่ตามปกติจนมีคนไปเจอ
แล้วก็ขายไก่ย่างตรงนี้มานานสิบกว่าปีแล้ว

พอเจอแบบนี้นี่ยอมรับว่ากลัว

พอดีพวกคนหาปลาเข้ามามาเจอศพ
เขาก็โทร

ผมก็ย่างไก่อยู่นี่ครับ

พอรู้อีกทีก็ เจ้าหน้าที่มาแล้ว

เยอะอยู่เพราะว่ามาหาปลาสิบกว่าคนอะ

เขาไปอยู่ข้างในนั้นเขาไม่เห็น
แต่เขาก็ผ่านไปอยู่แต่เขาไม่เห็น
คนที่เจอนั่นเขายังไม่ทันได้เข้า
เขากำลังจะเข้านะมั้ง

พอเจอศพเขาก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่มาดู

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีบอกว่า
ชุดสืบสวนก็แกะรอยจากเบาะแสรถกระบะสีบรอนเงิน
ฟิล์มสีดำที่ชาวบ้านเห็นนะฮะ
ก็คาดว่าเป็นรถคันก่อเหตุ
แล้วก็แกะรอยว่าไปเริ่มต้นขับมาจากที่ไหนอะไรยังไง
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามริมถนน

พบว่าช่วงกลางดึกคืนวันที่สิบเจ็ดมิถุนายน
รถกระบะคันนี้ขับมาจากหมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปี
เป็นย่านพักอาศัยของผู้ตาย
แล้วก็วิ่งไปกลับรถใต้สะพานโคกอีแรง
วิ่งผ่านเข้าสู่ถนนซ่อมสร้าง
ข้ามสะพานแม่น้ำเจ้าพระยาปฐุมธานีสอง

ไปกลับรถแยกซ้ายบางบัวทอง
มุ่งหน้ากลับมาทางจังหวัดปฐมธานีอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปจอดอยู่แถวที่เกิดเหตุนะฮะ
คือตามคำให้การของพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
จอดอยู่นานกว่าสามสิบนาทีนะ
แล้วก็มีคนไปพบศพผู้เสียชีวิต
ในช่วงเช้าวันที่สิบแปดมิถุนายน
นี่นะฮะเส้นทางนะครับ
ส่วนเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานางยุภาอ่อนหนูอายุห้าสิบห้าปีแม่ของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาจุดเกิดเหตุมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณลูกสาวกลับบ้านนะครับ
นี่ฮะ นางยุภาบอกว่า เธอกับลูกสาวก็แยกกันอยู่หลายปีแล้ว
ลูกสาวมาอยู่หมู่บ้านรัตนโกศิลป์สองร้อยปีส่วนแม่อยู่แถวดอนเมือง
วันที่ลูกสาวเสียชีวิตก็ไปขายของแถวดอนเมืองนั่นแหละ
จนกระทั่งมีคนมาบอกนะฮะสามีก็ร้องฟูมฟายมาเลยมาที่ตลาด
บอกว่าลูกตายแล้วก็ตกใจแล้วช็อกมาก
ครั้งสุดท้ายที่ได้เห็นหน้าลูกคือวันที่เจ็ดมิถุนายนนะ
แล้วก็มารู้อีกครั้งหนึ่งก็คือสิบแปดมิถุนายน
ที่มาเจอสภาพร่างไร้วิญญาณของลูกที่ไม่สามารถพูดคุยกันได้อีกแล้ว
โดยบอกว่าตอนที่เห็นศพของลูกสาวนี่สงสารเป็นอย่างมาก
เห็นแผลรอยฟกช้ำที่ลำคอเนี่ยรู้ได้เลยว่าลูกสาวถูกคนร้ายฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
ด้วยการใช้เชือกรัดจนเสียชีวิต
เพียงเท่านั้นหลังก่อเหตุคนร้ายยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ถือว่าจิตใจโหดเยี่ยมมากถ้าไม่เยี่ยมจริงทำแบบนี้ไม่ได้

ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเอออย่างนี้เนี่ย
โอโหสิกรรมให้คนร้ายไหม
แม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่อโหสิกรรมให้คนร้าย
เพราะว่าคนร้ายก่อเหตุด้วยความโหดร้ายทารุณเกินจะให้อภัยได้
หากเจอหน้าคนร้ายอยากจะถามเหมือนกันว่า
ทำไมถึงโหดเยี่ยมได้ถึงขนาดนี้
เวรมากที่สุดอะ แม่จะอโหสิเขาไหมครับ ไม่อะ ไม่อโหสิ ไม่อะไปดูศพแล้วน่าสงสารลูกมากเลย
ร้องจนไม่รู้จะทำไงร้องไปก็ไม่ถูก
มันหลายชีวิตแล้วที่โดนฆ่าอย่างนี้

ขอให้ลูกสาวเป็นคนสุดท้ายแล้วกัน
สำหรับเมืองไทยนะ

หย่อนหย่อนยานเหลือเกินกฎหมายเมืองไทย
อยากจะฝากให้แก้ไขกฎหมายบ้างเถอะกฎหมายเมืองไทย
นี่ฮะ

อยากให้ประหารชีวิตหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตไปเลย

คือถ้าเป็นลักษณะของการโดนโทษแบบอื่น
เดี๋ยวก็ไปได้ลดโทษอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
ก็ศพของผู้เสียชีวิตนะครับ

ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดอนเมืองนะฮะมีกำหนดชาปนกิจศพวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ